แล้วก็มีที่เพชรบูรณ์อีกล่าสุดเป็นรถกระบะ

ทางด้านของสี่เพจดังวันนี้เขาเลยเข้าไปยื่นหนังสือ

เพิ่มโทษเถอะผู้ใช้รถใช้ถนนที่ไม่ยอมหลบให้กับรถฉุกเฉินต่างๆเหล่านี้นะคะ
โดยนายวีรกิจอัครโชติวิทย์แอดมินเพจ Street Hero Project
และนายภาคภูมิเดชหัสดีแอดมินเพจหมอแหลปแพนด้า
ไปยื่นหนังสือต่อนายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยรองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติคนที่หนึ่งในฐานะประธานกรรมการบูรณาการประสานงานกรณีกู้ชีพฉุกเฉิน เพื่อขอให้สนชพิจารณาแก้กฎหมายบทลงโทษจากกรณีที่ไม่หลบให้
ทางรถฉุกเฉินค่ะ เพราะว่ามันมีข่าวหลายกรณีแล้วนะคะ ที่ไม่ยอมให้ทางรถฉุกเฉิน
ทำให้ผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์ก็ไม่พอใจ
เพราะว่าค่าปรับมันน้อยมากแค่ห้าร้อยบาทเท่านั้นเอง

กลุ่มชาวโซเชียลค่ะเขาก็ประกอบด้วย
เพจสตรีทฮีโร่โปรเจกต์เพจดราม่าแอดดิกเพจหมอแหลปแพนด้า
แล้วก็เพจเรสแอร์ไลน์ก็รวบรวมความเห็นของผู้ใช้โซเชียลนะคะ
เสนอเลยบอกว่าเพิ่มโทษเถอะปรับเป็น หนึ่งหมื่นถึงสองหมื่น บาท
และเพิ่มโทษการพักใช้ใบอนุญาตการขับขี่ด้วย
เป็นเวลาหนึ่งถึงสามเดือนเพื่อหวังว่าจะช่วยสร้างจิตสำนึก
ให้เกิดขึ้นในสังคมผู้ที่ใช้รถใช้ถนน
จะได้ให้ความสำคัญต่อการให้ทางรถฉุกเฉินให้มากขึ้น
จะได้สามารถไปช่วยเหลือหรือว่าช่วยชีวิตผู้ป่วยคนอื่นได้นะคะ
ขณะที่นายสุรชัยบอกว่าคณะกรรมการจะรับข้อเสนอนี้ไปพิจารณา
และก่อนหน้านี้ก็มอบหมายให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
พิจารณามาตรการเพิ่มโทษจากความผิดจราจรแล้ว
ว่าการกระทำดังกล่าวนอกจากจะเป็นความผิดตามกฎหมายจราจร
ยังเป็นการกระทำที่ส่งผลต่อผู้อื่นทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายบาดเจ็บสาหัสหรือไม่
หรืออาจจะเข้าข่ายว่าขับรถไปในทางที่เกิดอันตรายต่อผู้อื่นหรือไม่ด้วยนะคะ

การมีกฎหมายมาบังคับใช้ ก็ได้แค่ส่วนหนึ่ง สิ่งสำคัญมากกว่านั้นคือบชิดซ้ายด้วยครับ
จิตสำนึก อันนี้สำคัญกว่าสำคัญที่สุดด้วยเนี่ยนะคะ